ดูภาพช้ากันดีกว่าครับจังหวะนี่ครับสลับแทงขวา
กว่าจะเดินมาถึงโดนก่อนครับแบบนี้ครับ
แล้วพยายามจะเกี่ยวแล้วเสียบคืน
แล้วบอกว่าพอถึงตัวได้นี่ก็ต้องเป็นคิวของทางด้านเจ้ากิ่งเพชรดำเขาแหละครับ
แต่กว่าจะถึงตัวนี้ต้องลงทุนครับเพชรดำ
วงในนั้นเหนียวแน่นแหละครับเพชรดำแต่ยังตีไม่ถนัด
เพชรดำยังเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายหน้า

เพชรดำพยายามจะเน้นที่เข่าขวาล็อกได้
พยายามจะใช้เหลี่ยมแม่ไม่ลงเลยครับ

แม่เจอทุ่มทิ้งเลยครับ
ยับมาวางแข้งขวาเกี่ยวได้พยายามจะเน้นที่หมัดขวา

ขยมได้ตีตีตี

ต้องบอกว่าผ่อนเกมแล้วครับทางด้านเพชรดำ

โอ้แต่ชกไปชกมาต้องบอกว่าเกิดอาการแผ่วครับ
นี่ครับขยับมาหลอกต่อยแล้วก็เสียบซ้ายครับ
นี่ครับจังหวะเกี่ยวได้ยกยกยก

คอร์
กิ่งเพชรบ้านนักสู้